ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่นนทบุรีที่มีวัยรุ่นปาระเบิดใส่บ้านคู่อริกลางดึก
แล้วในบ้านก็มีคุณยายอายุ แปดสิบ ปีอยู่ด้วยนะคะ อาทิตย์เดียวไปปาใส่บ้านเขาถึง สี่ ครั้งด้วยกัน
แล้วไม่ได้ไปเปล่าด้วยมีอาวุธไปด้วย
ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วสี่คนค่ะปมเหตุมาจากไม่พอใจที่คนในกลุ่มเนี่ยไปตั้งกลุ่มใหม่ค่ะ
โอ้โห อันนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมเลยค่ะ
นี่คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี เอานึกว่าอยู่ชายแดน
ไม่ใช่สนามรบที่ไหนอะไรทั้งนั้นค่ะโอ้โหเห็นเปลวไฟเห็นอะไรไหม
ควันอะไรไหมเนี่ยค่ะแล้วอาวุธโอ้โหเข้ามานี่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
อาวุธที่วัยรุ่นเข้าถือเข้ามาเนี่ยเป็นสิบคนเนี่ยนะคะ
มีทั้งมีดมีทั้งเขียวแล้วมาปลาระเบิดที่หน้าบ้านคู่กรณี
เจ้าของบ้านต้องหนีตายเข้าบ้านไปค่ะส่วนเพื่อนบ้านไม่ต้องพูดถึง
ทุกคนตกใจไม่ได้หลับไม่ได้นอนกลัวจะได้รับอันตราย
นี่คือเวลาเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรีค่ะ
ชาวบ้านบอกโอ้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยที่ผ่านมา
เขาเจอไปแล้วสี่ครั้งแบบนี้ค่ะบางทีมาตะโกนเรียกคู่กรณีดึกดึกดื่น
แล้วท้าทายให้ออกไป มีทั้งมีดมีทั้งระเบิดมาด้วย
ชาวบ้านก็ไปแจ้งความกับตำรวจแต่ว่าทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าพอมาถึงกลุ่มวัยรุ่นก็ไปแล้วนะคะ
เขาก็เลยอยู่กันแบบคือนอนก็นอนหลับไม่สนิท
เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะในเจมส์ค่ะ
วัยรุ่นอายุ สิบหก ปีที่ถูกปาระเบิดใส่บ้านยืนยันบอกว่า
ตนเองไม่เคยมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่มีเรื่องเนี่ย
ก็คือกับเพื่อนรุ่นน้องที่เคยอยู่กลุ่มเดียวกัน
แล้วก็ปาระเบิดท้าทายเขาทางเฟซบุ๊กส่งคลิปเสียงมาท้าให้ออกไปหา
เหตุการณ์นี้ก็รู้สึกว่าทำให้เป็นห่วงคุณย่าอายุ แปดสิบ ปีที่นอนอยู่หน้าบ้าน
สืบสวนลงพื้นที่ไปหาเบาะแสว่าใครเป็นคนทำค่ะ
ไปพบกับนายจรูนนางจรูนนะคะอายุแปดสิบปีเป็นคุณย่าของนายเจมส์
เล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นบอกว่านอนอยู่หน้าบ้านประมาณเที่ยงคืนมีคนมาตะโกนเรียกหลานชาย
เรียกแล้วก็ปลาระเบิดมาหน้าบ้านข้างถังขยะสองครั้งเสียงดังมาก
เธอก็ตกใจเดินออกมาต่อว่าแต่ก็ออกมาก็ไม่เจอใครนะคะ
ก็เลยเข้าไปในบ้านต่อไม่ได้แจ้งความเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเสียหายค่ะ
อาทิตย์หนึ่งมาสี่ครั้งล่าสุดตำรวจสภบางบัวทองบอกจับได้แล้วค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยจับได้แล้วสี่คนจากทั้งหมด หกถึงเจ็ด คนนะคะ
แล้วทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะติดต่อผู้ปกครองมาสอบสวนพร้อมสหวิชาชีพ
คือขี่รถมอเตอร์ไซค์มาชนแล้วไม่ยอมจ่ายค่าซ่อมแล้วแถมยังแยกตัวไปตั้งกลุ่มใหม่
เขาบอกว่าเป็นการหักหลังกันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ